ครับทางโรงพยาบาลต้นสังกัดออกมาชี้แจงแล้วนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์
คุณหมอคนหนึ่งอยู่ประจำห้องฉุกเฉินเนี่ยคือทางญาติของคนไข้เขาอัดคลิปเอาไว้
แต่เป็นในห้องฉุกเฉินนะนะแต่ในมุมของเขาก็คือถ้าเขาไม่อัดคลิปคนก็จะไม่เห็นว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ญาติเขาเนี่ยแพ้ท้องรุนแรง
พามาถึงโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉิน
ทางญาติเขาก็โทรเรียกญาติที่อยู่ข้างนอก

กลายเป็นว่าทั้งเถียงทั้งด่ากับหมอคนนี้นะฮะ

แล้วทำไมคุณพูดอย่างนี้อะ ออกไป ออกไป เอาแล้วทำไมไม่บริการลูกค้าเลยอะ ไม่ใช่ลูกค้า หมอไม่ใช่ผู้ให้บริการ หมอเป็นผู้บริบาล อยากถ่ายคลิปถ่ายไป ทำไมไม่อันนี้คนไข้ดีเหรอ แล้วคนไข้เขาเป็นอะไร แล้วคุณทำอะไรอะ ถ้าไม่เจ็บจริงๆผมไม่พามาหรอกครับ คุณเป็นจรรยคุณเป็นแพทย์คุณก็ต้องมีจรรยาบรรณของความเป็นแพทย์ไหมคะ คือผู้รักษา สิทธิ์เขาอยู่ศรีบุรินทร์ด้วย อันนี้ผม

เต็มใจทำงานปะเนี่ย แล้วแล้วอยู่แล้วอยู่ทำไมเนี่ย ไม่
ไปดิ มาทำไม
ไม่เต็มใจให้ไป มาอยู่ทำไม ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน เอ้า
แล้วเนี่ยเหรอจรรยาบรรณของหมอมีแค่เนี้ยเหรอ โอ้โห เออ มีแค่นี้แหละ

ไม่น่าเป็นหมอเลยเนาะ ใช่ สมมุติว่าถ้าเป็นญาติของคุณมา
ฉันก็จะทำแบบนี้เหมือนกันถ้าญาติฉันโง่ขนาดนี้
โง่เลยเหรอ ด่าใครโง่ มึงกูเลยเหรอ
มึงขึ้นกูมึงก่อนนะ ขึ้นตอน ไหน ไม่ได้ ผมเนี่ยขึ้น

วห้างแล้วก็เนี่ยเล่นมือถือแล้วก็ตอบโต้กับญาติของคนไข้
คือคุณหมอคนนี้ก็บอกอยากถ่ายคลิปอะไรก็เอาเลย
แล้วก็เนี่ยฮะอย่างที่ท่านได้ฟังนะฮะ วิวาทะกัน
วิวาทะกันมาเนี่ยทั้งโง่ทั้งมึงทั้งกูนี่ออกมาเต็มเลย
โอ้โหปฏิเสธไม่ได้ว่าถูกวิจารณ์หนักมากจริงนะคะ
สำหรับผู้ที่เป็นหมอคนนี้ ถูกต้องฮะโอ้โหแล้ว มีคนเข้ามาให้ข้อมูลกันบอก
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะ ทุกผู้ชมครับ โอ้โหนี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงพยาบาล
แห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายนะฮะเดี๋ยวทางโรงพยาบาลชี้แจงเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับ
แต่ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับญาติคนไข้ที่เป็นคนถ่ายคลิปนะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเย็นวันที่สามพฤศจิกายนนะครับ
เมื่อวานนี้นี่เอง ตัวเขากับภรรยาเนี่ย แล้วก็น้องชายด้วย
พาน้องสะพ้ายที่ตั้งท้องอยู่สามเดือนไปโรงพยาบาลเพราะว่าน้องสะพ้ายแพ้ท้องอย่างรุนแรง
พอไปถึงเจ้าหน้าที่ก็พาน้องสะพ้ายเข้าห้องฉุกเฉินส่วนเนี่ยญาติญาติที่เขาถ่ายคลิปเนี่ย
รออยู่ด้านนอกอันนี้ก็ตามปกติ สักพักหนึ่งน้องสะพ้ายร้องเรียกหาญาติ
เจ้าหน้าที่เขาก็เนี่ยฮะเขาก็มาเรียกหาญาติเขาก็เข้าไปดูกัน
ไปถึงน้องสะพ้ายบอกพาไปที่อื่นเถอะพาไปรักษาที่อื่นเถอะนะ
เพราะว่าหมอเนี่ยโอ้โหต่อว่าด่าทอจนแบบรับไม่ได้
ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ญาติเขาบอกว่าน้องสะพ้ายเนี่ย
เถียงกับหมอก็คือหมอเนี่ยบอกแพ้ท้องรุนแรงมาเนี่ย
หมอจะฉีดยาแก้แพ้ท้องให้แต่น้องสะพ้ายเนี่ยเขาจำได้ว่า
ไอ้ยาแก้แพ้ตัวนี้เนี่ยเขาฉีดไม่ได้ อืม
เพราะเขาเป็นโรคหัวใจอยู่เขารู้ว่ายาอะไรที่เขาใช้ได้ใช้ไม่ได้
ก็แจ้งหมอแล้วบอกเนี่ยหมอ เคยฉีดแล้วใจมันสั่นตัวนี้
แต่หมอคนนี้ก็ยังจะฉีดให้ สุดท้ายเธอก็ไม่ยอมบอก
เอาอย่างนี้ได้ไหมหมอขอแค่น้ำเกลือแล้วก็ขอนอนพักได้ไหม อืม
แล้วหมอคนนี้เนี่ยบอกกับน้องสะพ้ายบอก
ดราม่าอย่ามาดราม่าแล้วเนี่ยฮะเขาก็เลยกลายเป็นมาเถียงกับหมอ
เอาตอบสิ เขาบอกฉันเองดราม่าควีนอีกแล้วเหรอ อ้าวดราม่าควีนอีกแล้วเหรอ
แล้วก็ผมก็เข้าไปถามว่าอ้าวเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับลูกค้า
เกิดขึ้นมากับคนไข้ ก็เป็นไปตามคลิปที่ผมอัดมาเรื่อย
นะครับจนจบนะครับผมแล้วก็ผมก็ เลิกอัดคลิปเสร็จแล้ว
ผมก็พาน้องอ่ายิงนั่งรถไปเองขับรถไปเองไปที่อ่า
การโรงพยาบาลเชียงแสนที่เชียงรายออกมาแถลงขอโทษแล้วก็แสดง
ความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับนี่ฮะบอกว่าได้ตรวจ
สอบเรื่อง มาตรฐานการรักษา พยาบาลแล้วพบ ว่าขั้นตอนรักษาช่วงเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกา ถึงยี่สิบนาฬิกา

แต่ปัญหาที่เกิด ขึ้นเกิดจากการ สื่อสารที่ไม่ เข้าใจกัน แสดงความ เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางโรง พยาบาลให้ แพทย์ คนนี้ หยุด ปฏิบัติงานไปเจ็ดวันก่อนนะฮะ จากเหตุการณ์ หญิงไทยอายุ สามสิบห้าถึงสามสิบหกปีเขาอายุ
เพื่อรอการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียด
ส่วนผู้ป่วย ได้ไป ติดตาม สอบถามอาการ มี อาเจียนบ่อยมากกว่าสิบครั้ง
แล้ว ก็ พบว่าได้ไป พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน แห่งหนึ่งแล้ว กิน ไม่ได้อ่อนเพลียปวด ท้อง ผู้ป่ว

ทางโรงพยาบาลเชียงแสนบอกว่าก็ถือว่าเป็นบทเรียน
ที่จะไปปรับปรุงแนวทางการให้บริการผู้ป่วย